มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์
ความเชื่อสิ่งลี้ลับ
ที่มันจะมาเป็นประจำทุกวันที่หนึ่ง

ใช่คือจริงแล้วมันก็เป็นสีสันบรรยากาศ
ก่อนที่จะถึงวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนี่แหละค่ะ
แต่ละท้องที่แต่ละภูมิภาคเขาก็มีความเชื่อ
มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาคิดว่า

หรือว่าก็จะได้โชคได้ลาบกลับมา

ที่แรกค่ะที่เราจะพาไปคือ
วัดบ้านหัวธรรมนบตำบลสำริด
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

ที่นี่นะมีความโอ้โหขนลุกนิดนึง

ปวดอยากเข้าห้องน้ำ

ใช่ไงแต่เดี๋ยวฉันบอกเฉยปวดขนลุกเฉย
คือเขามีการขุดพบลูกกรอกเพศชาย
ในพื้นที่ป่าช้าเก่าข้างวัดค่ะ

ก็จึงนำมาเก็บรักษาไว้

ทำพิธีบวชพระให้กับลูกกรอก

หลวงพ่อกุมารพลอยแก้ว

ทูบเทียนดอกไม้มากราบไหว้กันมากมาย
หลังจากที่มีเหตุเกิดขึ้น
มีชาวบ้านในพื้นที่เขาเคยถูกรางวัลกันเป็นจำนวนมาก
ก็เลยทำให้แต่ละวันก่อนที่จะออกรางวัลแบบนี้
ชาวบ้านจากทั่วสารทิศเขาก็จะมากราบไหว้เนี่ย
ขอโชคขอลาบกันเป็นจำนวนมาก
อกจากนี้ภายในวัดค่ะยังมีลูกมะพร้าวแปลกประหลาดด้วย

ไม่ได้มีแต่ลูกกรอกนะ
มีลูกมะพร้าวแปลกคืออะไรที่มันแปลกผลไม้แปลกเนี่ย
มันก็จะเชื่อกันว่าจะมาเป็นตีลงตีเลขอะไรกันได้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าลูกมะพร้าวเนี่ยแปลกตรงที่แตกยอดออกมาสามยอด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

เห็นประชาชนแถวนั้นเขาเอาแป้งไปโรยด้วย

โรยลูกมะพร้าวโรยหน้าทำไมเรา
ก็เผื่อมันต้องแบบหน้ามันก็ต้องทาแป้งกันบ้าง

ชาวบ้านเขานำแป้งมาทาที่บริเวณลูกมะพร้าว
หรือว่าอะไรอย่างนี้ที่ต่างที่เขาเจอกันแปลก
เพื่อขอโชคขอลาบก่อนวันหวยออก

ใช่เนี่ยดูกันไปไม่รู้เหมือนกันไม่ได้บอกอะไรหรอก

ต่อกันที่บริเวณศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง
วัดหนองปรึกตำบลทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็มีประชาชนนักเสี่ยงโชคจำนวนมากเลยล่ะ
เดินทางไปขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองกันอย่างคึกคักนี่เห็นไหม
โอ้โหผ้าแพร่เจ็ดสีเพียบเลย
ที่เห็นเยอะแบบนี้เพราะว่ามีประชาชนจำนวนมาก
เขาบอกว่าตัวเองนั้นได้โชคได้ลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนทองที่นี่
ก็นำผ้าแพร่เจ็ดสีมาแก้บนก็มัดพันเอาไว้ตาม เจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละ
แล้วเขาบอกว่าต้นตะเคียนนะครับขนาดสองต้นเนี่ยหนักต้นละกว่าสิบตันนะ
แล้วก็ตั้งตรงานเอาไว้ที่ศาลเจ้าแม่หลังจากที่ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านในพื้นที่
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าต้นตะเคียนยักษ์สองต้นนี้มีชาวบ้านเขาขุดขึ้นมาได้จากลำน้ำธรรมชาติ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดหนองปรึกประมาณ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้ว
แล้วก็คาดว่าต้นไม้เก่าแก่มีอายุกว่าสองร้อยปีเลยนะ
ก่อนที่จะลากขึ้นมาตั้งไว้ที่ศาลภายในวัดชาวบ้านเนี่ยเขาก็กราบไหว้บูชาเป็นความเชื่อส่วนตัวของเขา
กระทั่ง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานี้แหละเขาบอกว่ามีคนเนี่ยนะครับไปถูกเลขรางวัลใหญ่หลายคน
แต่ไม่ได้บอกว่างวดไหนเลขอะไรนะเขาล่ำลือกันแบบนั้น

ใช่แล้วครับจึงทำให้เห็นผ้าแพร่จำนวนมากมาผูกไว้รอบต้นตะเคียนอย่างที่เห็น
ชาวบ้านพอรู้ข่าวทำอย่างไรล่ะโอ้ในวันที่กำลังจะต้องลุ้นกันแบบนี้
ขอกำลังจิตกำลังใจกันซะหน่อยก็เลยมากันเพียบเลยทีเดียวครับ
ก็เป็นบรรยากาศคึกคักแบบนี้เรามานำเสนอให้ได้ติดตามกันนะ
อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาวัดน้องปรึกครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมยังไม่หมดไปพาลงใต้กันต่อเลย
ไปที่บ้านเลขที่เอ๊ะดิฉันจะบอกบ้านเลขที่ทำไม

บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดทับสองหมู่ที่หนึ่ง สามสิบเจ็ดทับ

บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดทับสองหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรัง
บ้านของนางอนงชูช่วยอายุสี่สิบห้าปี

คือเขาพบเห็ดประหลาดช่วงกลางดึกวันจันทร์ที่ผ่านมา

ตำรวจมาเนี่ยไม่ว่าจะทำผิดอะไรจับไม่ได้

เขาห้ามจับเห็ดเฉยเนี่ยคุณดูเห็ดมันใหญ่มาก
มันประหลาดมากเพราะว่ามันเป็นเห็ดกอใหญ่
ขนาดรัศมีวงกลมหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะมีขนาดดอกที่บานแล้วก็ใหญ่สูงถึงประมาณสิบนิ้ว
มีลำต้นเท่ากับข้อมือสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะแล้วก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าดอก
มันเยอะนะคือมันแปลกไง เดี๋ยวใครนั่งนับเนี่ยเจ็ดสิบดอกเนี่ย
ชาวบ้านแถวนั้นแหละโอ้แล้วก็เริ่มแบบทะแยงช่อออกดอกมาเพิ่มอีกจำนวนมากในกอเดียวกันเนี่ยนะคะ
เมื่อใช้มือลองสัมผัสดูแล้วบอกห้ามจับ
ใช่เนอะคือพอสัมผัสดูเขาบอกว่าดอกจะมีความนุ่มเหมือนเห็ดธรรมดาเลย
และก็มีกลิ่นหอมอ่อนตลอดเวลาด้วยนะคะ
เจ้าของบ้านเขาเชื่อว่าเป็นเห็ดมงคลให้โชคให้ลาบ
อย่างไรก็ตามหลังจากที่เพื่อนบ้านทราบข่าว
และเห็นเห็ดยักษ์รูปประหลาดแบบนี้แพร่สะพัดออกไป
ก็มีชาวบ้านเดินทางมาดูความสวยงามของเห็ด

แล้วก็ดูแล้วก็จุดทูบจุดเทียนด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่าเห็นอะไรจากเห็ดบ้างฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ขอให้ได้โชคได้ลาบตลอดทั้งวัน
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เขาบอกว่าโอ้โห

ชาวบ้านมาจากไหนกันก็ไม่รู้มาดูเห็ดเนี่ยนะ
แล้วก็มาขอเลขเด็ดกันวันละหลายร้อยคนนะ
อืมเห็นแบบนี้แล้วก็

เขาบอกมันมีกลิ่นหอมอ่อนไง
แต่ก็ไว้ใจไม่ได้เห็ดบางชนิดมันทานไม่ได้นะ
อย่าจับดีที่สุดอย่าทานดีที่สุดค่ะ
ก็เลยวางไว้อย่างนี้ ขึ้นตามธรรมชาติ

คุณผู้ชมไลน์มาถามว่าทำไมเวลาเห็นเลขเขาถึงจะต้องเอาแป้งไปโรยคุณชนะ
โอ้โหคุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะ
ถ้าเอานิ้วไปถูโดยไม่มีแป้งมันจะเป็นยังไง
นิ้วถลอกแทนที่ไอ้ตรงไม้ตะเคียนหรือว่าไอ้เจ้าสิ่งแปลกนั้นมันจะถลอก

มันก็ต้องถูสิมันจะได้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
คือพอถูแล้วมันจะเห็นเงาไงเขาเชื่อกันแบบนั้นว่าพอโรยแป้งไปถูแล้วมันจะมีเงา

ไปดูบ้านของนายธีรศักดิ์สิริรัตน์

เขาก็แห่ไปกราบไหว้บูชาขอเลขเด็ดเหมือนกัน

หรือที่ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาเรียกว่า

แต่ไม่เคยออกดอกให้เห็นเลย
แต่ว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา

สุดท้ายออกดอกมานี่

การที่เจ้าต้นอ้อดิบ
มันจะออกดอกออกมาไม่ใช่ง่ายนะ

แต่ว่าไม่ค่อยจะมีให้ได้เห็นมากนัก
พอเจ้าของเขาเห็นแบบนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องแปลก
ก็เลยไปกราบไหว้บูชาขอเลข
เพราะคิดว่าการที่ออกดอกมาแบบนี้

ก็บอกว่ามีจำนวนอยู่เจ็ดดอกนะ

มีความยาวประมาณแปดสิบเซนติเมตร

พอได้ทราบข่าวเหมือนกับทุกที่เลยคุณผู้ชมครับ

มาขอโชคขอลาบจากต้นคูณ
หรือว่าต้นอ้อดิบที่เห็นอยู่นี่แหละครับ

บางคนก็จุดทูบจุดเทียนกราบไหว้
แน่นอนต้องมีแป้งมาถูรูปไลค์รูปไลค์

จะได้พอเดาออกว่ามันเป็นเลขอะไร

ที่เรามานำเสนอข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามเนี่ย
ไม่ได้หวังให้คุณผู้ชมต้องงมงายต้องไปซื้อลงซื้อเลขนะ

ความเชื่อกับคนไทยอยู่คู่กันมา

เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริง
ทั่วทุกภูมิภาคมันเกิดขึ้นจริง